ยังไม่ใช่หน้าร้อนนะจ๊ะแต่ว่าปลายฝนต้นหนาวก็เที่ยวได้จ้า
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศได้ทราบกันแล้วค่ะ
มาเที่ยวเกาะมาเที่ยวทะเลในสภาพอากาศช่วงนี้ก็ถือว่าต้องทำใจนิดนึงนะคะ
เพราะว่าภาคใต้เนี่ยช่วงนี้จะมีฝนมากหน่อยนะคะแต่ว่าภาคตะวันออกก็ยังพอเที่ยวได้
แต่ว่ามรสุมที่เกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงอยู่ค่ะ
จึงทำให้ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ดังนั้นใครจะเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งอันดามันเนี่ยก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็ทำใจเอาไว้ด้วยว่าอาจจะเจอฝนนะคะ
ส่วนภาคอื่นอย่างเช่นภาคเหนือภาคอีสานนั้นอุณหภูมิจะเริ่มลดลงแล้วอากาศจะเริ่มเย็นแล้วก็เตรียมพร้อมดูแลสุขภาพกันให้ดีค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะช่วงดึกถึงเช้าจะมีอากาศหนาวเย็นและมีลมแรงด้วยค่ะ
แต่ขณะเดียวกันอาจจะมีฝนได้เล็กน้อยร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิที่จะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบแปด องศาเซลเซียสต้องดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่มีลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบเอ็ด องศาก็บ่งบอกถึงการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฝนเข้าสู่หนาวอย่างเป็นทางการ
คลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรถือว่ายังคงท่องเที่ยวได้นะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเข้าสู่ฤดูมรสุมจะมีฝนตลอดช่วงตกมากหน่อยนะคะร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนลดลงค่ะตกประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่จะมีลมแรงอากาศดีนะคะ
กลางวันก็แดดดีอาจจะมีร้อนปนหนาวกันบ้างก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะในระยะถัดจากนี้ไปนะคะฝนก็จะเทลงไปที่ภาคใต้มากหน่อยส่วนภาคอื่นๆก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอุณหภูมิจะลดลงแล้วน่าจะเป็นความสุขของใครหลายคนที่เฝ้ารอกันด้วยแต่ที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงจะได้เที่ยวอย่างมี
สุขและทำงานได้อย่างเต็มที่วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนในช่วงหยุดยาวก่อน